เริ่มกันที่ข่าวการเมืองก่อนเลยนะคะ
ปมเรื่องของการถวายสัตว์ปฏิญาณตนไม่ครบ
รัฐธรรมนุนกำหนดของรัฐบาล
คือฝ่ายค้านก่อนหน้านี้เขาบอกว่า
จะมีการเปิดอภิปรายทั่วไปไม่ลงมติ
ตอนแรกคิดไว้ในใจว่าน่าจะเป็น สิบเอ็ด สิบ
แต่เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรียืนยันแล้วนะคะ
ว่าช่วงนี้ไม่ว่างงานเยอะงานชุมค่ะ
ก็เลยบอกว่าว่างหลังที่ สิบหก กันยายนเป็นต้นไป

คอรมอก็ชกวันมัดมือชกเลยนะคะ
เคาะวันมาแล้วนะคะสิบแปดกันยายนนี้
ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของวันปิดประชุมสมัยสามัญ

วันนี้นายชวนหลีกภัยประธานสภาพผู้แทนราษฎรนะคะบอกว่า
เมื่อวานนี้หลังจากที่ได้รับหนังสือจากสำนักนายกรัฐมนตรี
ยืนยันมาว่าพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
พร้อมที่จะชี้แจงการขออภิปรายทั่วไปไม่ลงมติ
ประเด็นถวายสัตว์ปฏิญาณตนไม่ครบ
ซึ่งได้มีการหารือกับรองประธานสภาแล้วนะคะ
ที่สุดกำหนดวันก็คือ สิบแปด กันยายนนี้เพียงวันเดียวเท่านั้น
เนื่องจากว่า สิบหก และ สิบเจ็ด กันยายน
เป็นการประชุมของสมาชิกวุฒิสภา

แล้วก็สิบเจ็ดเป็นวันประชุมคอรมอลด้วย
ทำให้สอสอเหลือวันที่จะใช้ในการอภิปรายได้เพียงวันเดียว
ก่อนที่จะปิดสมัยประชุมสภา
ฟังเสียงยืนยันจากคุณชวนหลีกภัยค่ะ
พูดง่ายๆก็คือวุฒิไม่ว่าง

เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ต้องถือเขาเป็นหลักเหมือนกัน

ตอนเย็น ขอเป็นวันที่สิบแปด
ซึ่งถ้าเป็นสิบแปดเนี่ยเราก็ต้องปกติวันพุธก็ประชุมบ่ายนะฮะ
ถึงเรื่องนี้ก็ต้องไม่ไม่เอาวาระอื่นเข้ามา
ถ้าสิบแปดก็วาระอันนี้ตั้งแต่เช้า
ไปถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา
ก็ประมาณเท่ากับสองวันนะครับ ก็

อภิปรายยาวไปเลยจนถึงเที่ยงคืนของวันที่ สิบแปด กันยายนนะคะ
ทีนี้ฝากฝั่งฝ่ายค้านคุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์ประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย
ยืนยันว่ากรณีที่ฝ่ายค้านขอเปิดอภิปรายทั่วไป
โดยไม่ลงมติตามช่องทางรัฐธรรมนูญมาตรา
ร้อยห้าสิบสอง อันเนี้ยไม่ใช่เป็นการทำร้ายรัฐบาล เพราะฉะนั้นแล้วขอเลยนะคะ
บอกว่านายกรัฐมนตรีอย่ากลัวอย่าหนีสภาอย่าหนีที่จะต้องมีการมาตอบข้อสักถามต่างๆ
เพราะท่านอยู่ในระบบรัฐสภาก็ต้องใช้ช่องทางนี้แหละ
ในการชี้แจงทุกข้อสงสัยแล้วก็การใช้ช่องทางเนี่ยเป็นการควบคุมตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจด้วยนะ ค่ะ
ส่วนทางด้านของ พรรคฝ่ายค้านเนี่ยนะคะซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของเขานะ
เพราะเขาอยากจะซักฟอก
นายกรัฐมนตรีในวันที่ สิบแปด แล้วมีโอกาสเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นนะคะ
นายสุธินคลังแสงสสพักเพื่อไทยซึ่งเป็นประธานวิปฝ่ายค้าน
วันนี้บอกว่าทางฝากฝั่งของพักฝ่ายค้านเองมีการประชุมกันนะคะ
เนื้อหาการประชุมเป็นการกำหนดตัวบุคคลกำหนดเนื้อหาในการอภิปราย
ส่วนสอสอที่เคยตั้งไว้ก่อนหน้านี้สิบห้าคนก็จะต้องหารือกันอีกครั้งว่า
จะลดทอนจำนวนคน หรือจะไปลดทอนเนื้อหาแต่ในใจคุณสุทินเองบอกว่าไม่อยากลดทอนเรื่องอะไรเลย
เพราะฉะนั้นแล้ว สิบห้า คนอยากจะให้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะคะ
นอกจากนี้นะคะถามเกี่ยวกับเรื่องเนื้อหาจะมีการอภิปรายเรื่องอะไรบ้าง
สุธินบอกว่าจะเน้นไปที่เรื่องของการถวายสัตว์ปฏิญาณไม่ครบนี่แหละ
นอกจากนี้เป็นเรื่องของการแถลงนโยบายที่ไม่แสดงที่มาของงบประมาณและไม่สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ
นอกจากนี้นะคะจะอภิปรายในเรื่องพฤติกรรมที่รัฐบาลชุดนี้มีการละเมิดกฎหมายอยู่เรื่อยๆ
ฝ่ายค้านบอกว่าจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่แม้ว่าจะมีกรอบการอภิปรายหนึ่งวันเท่านั้นเองนะคะ ฟังเสียงคุณ
สำหรับฝ่ายค้านไม่มีอะไรอ่อนไหว เพราะเราเชื่อว่าเรื่องนี้มันหยุดที่ท่านประยุทธ์เท่านั้น ไม่ได้มี ส่วนอื่นที่จะล่วงเลยไปเกินท่านประยุทธ์
แต่ว่ารัฐบาลเท่านั้นที่อ่อนไหว วันนี้ที่ผ่านมาเราสังเกตเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามขยายเรื่องนี้ปัดเรื่องนี้ออกจากตัวท่านประยุทธ์
พยายามจะโยนไปให้คนเข้าใจว่าเป็นเหตุมาจากโน่นจากนี่ รัฐบาลเนี่ยอ่อนไหวต้องระวังให้มาก
เมื่อวานนี้คุณสุทินคลังแสงก็บอกด้วยนะแหมรัฐบาลครม.ให้วันเดียวเนี่ยใจแคบเกินไปไหมที่สุดแล้วก็ต้องยอมรับละค่ะวันเดียวก็วันเดียวเอาให้เต็มที่เลยนะคะ
แล้วก็บอกว่าคงยาวไปถึงเที่ยงคืนเลยนะ
เพราะว่ากำหนดเขาก็คือวันที่ สิบเก้า เริ่มนะวันที่ สิบเก้า ก็คือเที่ยงคืนตรง ใช้เวลาคุ้มค่าแน่นอนนะคะ

นอกจากนี้ยืนยันว่าไม่ใช่การมัดมือชกฝ่ายค้าน
ส่วนตัวมีความเห็นว่าการอภิปรายไม่จำเป็นต้องจัดเป็นการประชุมลับ

มีการเปิดเผยมีการถ่ายทอดสด
สอสอเองก็ต้องระมัดระวังคำพูด
เพื่อไม่ให้เป็นการพาดพิงหรือไปเกี่ยวข้องกับสถาบันนะคะ
ส่วนวันนี้เองพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่องวันนี้ก็คือกำหนดการ
คือเดินทางไปที่พิสุนโลกและสุโขทัย
เพื่อตรวจเยี่ยมผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ติดตามสถานการณ์น้ำท่วม
ด้วยการประชุมร่วมกับผู้ว่าราชการทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะคะ
ติดตามและป้องกันน้ำท่วมที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ต่อไป
ก็นายกเขาบอกเขาทำงานนี่ไงทำงานต่อเนื่อง
ตอนนี้หลายพื้นที่ยังคงประสบปัญหาน้ำท่วมอยู่
ประชาชนชาวบ้านเองก็ได้รับความเดือดร้อนเรื่องของสถานการณ์ฟ้าฝน
ก็ยังเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ใช่ค่ะ